นี้ว่าไปผมก็ยุ่งด้วยแต่ว่า

แต่ว่าฝนมันก็ตกหนักด้วย

ซึ่งจะบอกว่าช่วงนี้มันไม่ใช่ฤดูฝน

ตกอยู่ในฤดู

เลวร้าย

นุ่มแล้วหนุ่มแต่ละคนไม่น่าเชื่อว่าจะโสด

พระเอกทั้งนั้นเลย
จะมีใครกันบ้างวันนี้รวบตึงมาฝาก

สดร้อนแผลสดใหม่

นี่ค่ะเพิ่งจะออกมาประกาศ

ร่วมช่องวิววรรณรสแล้ว
หลังจากที่ทั้งคู่เนี่ยคบหาดูใจกันมาสี่ปี
ซึ่งเรื่องราวความรักของคู่นี้เนี่ยคุณผู้ชมค่ะ
ถูกจับตามองมาระยะหนึ่งแล้วนะ
เพราะว่าชาวเน็ตเขาไม่ค่อยเห็นรูปคู่ไง
และในช่วงกลางเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา
ชาวเน็ตเขาก็จับโยงประเด็นเลิกรากัน

มันก็เหมือนเป็นการแบบตอกย้ำข่าวลือหรือเปล่า
ยืนยันว่ารักสี่ปีกับวิววรรณรสจบลงแล้ว
แต่คุณผู้ชมค่ะมันเป็นการจบลงด้วยดี
นะแต่ว่าเขาเศร้าทั้งคู่นะ ใช่ค่ะแล้วมันไม่ได้มีปัญหาเรื่องของมือที่สาม
เป็นเรื่องของคนสองคนนะคะ อะหนุ่มเจดผ่านไปโสดหมาด
อีกหนึ่งหนุ่มค่ะพระเอกค่ายเดียวกันหนุ่มไบรท์นรพัฒน์
หนุ่มคนนี้เองก็เพิ่งจะโสดหมาดเหมือนกันนะคะ
หลังจากที่ประกาศคบกับน้องมิ้นสาวสวยนอกวงการผิวขาวจั๊ว
แต้มแก้มป่องสเปคหนุ่มไบรท์เขาเลย เฮ้ย มิสแกนปัตตานี
นางงามมีมงเขาเคยประกาศออกสื่อเอาไว้นะครับ
คู่นี้ก็มีภาพไปสถานที่เดียวกันอยู่บ่อย
หลายคนก็คิดว่าเฮ้ยรักครั้งนี้มันต้องไปได้สวยสิ อืม
แต่จู่หนุ่มไบท์ออกมาประกาศชัดเลยค่ะว่าผมโสดครับ
กับย้ำว่าจบความสัมพันธ์ลงด้วยดีค่ะ
แต่สาเหตุที่ต้องจบลงเนี่ยเป็นเพราะว่าความรักมันไม่พอ
แต่หลังจากที่บอกว่าโสดไม่นานก็งานเข้าค่ะ

สรุปว่าคนเก่าเนี่ยจบไปแล้ว
ส่วนคนใหม่เนี่ยเป็นข่าวอยู่
ซึ่งก็ยังไม่ได้รับการยืนยันจากหนุ่มไบรท์นะคะว่าตอนนี้โสดหรือไม่โสดกันแน่
ไปกันต่อเลยนะที่หนุ่มโอบโอบนิธินะคะ
ใช่ค่ะโอบนี่แหมขึ้นสเตตัสโสดอีกคนของวงการนะคะ
หลังจากที่เลิกรากับแฟนสาวมะปรางอลิสา
เส้นอาถรรพ์รักเจ็ดปีดีเจ็ดหนกันไปช่วง
นั้นเนี่ยนะก็มีข่าวเมาส์ข่าวลือออกมาเป็นระยะนะคุณผู้ชมว่า
ชาวเน็ตบางส่วนเนี่ยโจมตีเอาจริงว่าสาเหตุที่คู่นี้เลิกกันก็เป็นเพราะอะไร
เพราะฝ่ายหญิงเนี่ยปันใจไปหานุ่มสายแข่งรถไง
จนทำให้โอบต้องออกมาย้ำชัดว่าโอบกับปรางจบกันด้วยดีทั้งสอง
แล้วก็เป็นเพื่อนกันได้ไม่มีใครมีมือที่สามทั้งนั้น
หลังจากโอบกลายเป็นนุ่มโสดจมูกเราเนี่ยฟุตฟิตกันเลยเพราะอะไรเนื้อหอมมาก
โอบเนี่ยก็เราต้องจับตาอีกแล้วกับความสัมพันธ์กับน้องปราง

ก็ต้องรอดูแล้วกันว่าเสียงเพลงเนี่ยจะเป็นสื่อให้คู่นี้ลงเอยกันหรือเปล่านะคะ
ปิดท้ายกันที่สองพระเอกหุ่นฟิตเด่นคุณกันบ้างดีกว่า
คู่นี้ก็คบนานนะสี่ปีคุณ จริง
รักนี้ด้วยเหตุผลที่ว่านิสัยส่วนตัวของตัวเองเนี่ยปรับจูนกันแล้ว
เฮ้ยมันไปไม่รอดอีกหนึ่งหนุ่มนะคุณผู้ชมค่ะอีกคนนี้ก็เสียดายเหมือนกัน
น้องก๊อตจีรายุเป็นอีกคู่ที่เลิกรา จนช็อก วงการอันนี้เสียดาย
จบรักสิบปีกับโบเบนเจวันมาก
นานมากนะคือหลายคนลุ้นว่าจะมีงานแต่งงานอะไรกันไหม
ท้ายที่สุดจบกันด้วยที่เลิกราค่ะ
ฝ่ายหญิงก็ออกมาเปิดใจทั้งน้ำตาผ่านรายการจนเป็นข่าวใหญ่ที่ผ่านมาอย่างที่เรารู้กัน
เอาเป็นว่าโสดแล้วก็เคลียร์ใจกันไปแล้วก็เป็นกำลังใจกับทุกคู่ด้วยนะคะ